ก่อนที่จะมีการออกบัตรผู้มีรายได้น้อยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ
ผู้ที่มีรายได้น้อยที่อยู่ในข่ายจะได้รับการจัดสรรสวัสดิการจากรัฐ
ก็ได้สะท้อนความต้องการที่หลากหลายที่อยากได้รับความช่วยเหลือจากรัฐนะครับ
ขณะที่การสำรวจเก็บข้อมูลเริ่มเจอกับปัญหาอุปสรรค
ประเภทไม่พบเจ้าของบ้าน หรือว่าไม่พบบ้านตามที่ได้รับลงทะเบียน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัย
นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ลงพื้นที่สำรวจผู้มีรายได้น้อย
ไม่ได้ข้อมูลของผู้มีรายได้น้อยกลับไป
เพราะข้อมูลของเลขที่บ้านตามเอกสารที่ได้รับมาไม่มีอยู่จริง
อันแรกเลยก็เป็นข้อมูลข้อมูลที่ได้ครับ
อาจจะไม่ละเอียดมากพอไม่ครบถ้วน
อย่างเรามีรายชื่อมีเลขที่บ้านมีหมู่มีตำบลมีอำเภอ
แต่ บางที่มีซอยแต่ข้อมูลที่ได้มามันไม่มีซอยครับ
ก็เลย อาจจะยากลำบากในการค้นหานิดนึงครับ
จากการลงพื้นที่สำรวจผู้มีรายได้น้อยในครั้งนี้นะคะ
เราพบว่ามีอุปสรรคและปัญหาหลายอย่างค่ะ
อย่างเช่นข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ตั้งแต่แรก
ไม่ตรงกับพื้นที่ของนักศึกษาที่ลงสำรวจค่ะ
นอกจากนี้นะคะบางบ้านยังไม่มีผู้อยู่อาศัย

สำนักงานสถิติแห่งชาติแก้ไขปัญหาเหล่านี้
โดยให้นักศึกษามาเก็บข้อมูลซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง

พร้อมทั้งใช้วิธีนี้ในพื้นที่อื่นๆด้วย
ประการแรกก็คือในเรื่องของที่อยู่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนอย่างเช่นมีแต่บ้านเล็กที่แต่ไม่มีตรอกไม่มีซอย
ซึ่งบางครั้งบ้านเลขที่หนึ่งเนี่ยจะเหมือนกันหลายหลังเลยนะครับ
ตรงนี้ก็จะต้องมาทำกุปปิ้งมาทำเทียบหรือจะถาม ไปรษณีย์
ให้นักศึกษามานัดแนะกับผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน
ดูช่วงที่ผู้นำชุมชนเนี่ยกลับจากทำงานมา
นักศึกษาที่มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องทำงานสองครั้งหรือสามครั้ง

ผลจากการสำรวจพบว่ายังมีผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือตกหล่น
สำนักงานสถิติแห่งชาติจะเก็บข้อมูลไปแจ้งยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
ผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ ลงทะเบียนไว้แล้วนักศึกษาเนี่ยไม่ได้ไปสัมภาษณ์ท่านก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ
แต่ยังไงก็ตามถ้าท่านยังมีเวลาเหลืออยู่ถึงวันที่สิบแปดนะครับสามารถที่จะมาให้ข้อมูลได้
แต่สุดท้ายแล้วท่านไม่มีโอกาสได้ให้ข้อมูลกับนักเรียนศึกษาก็ตามนะฮะ
สิทธิต่างๆรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงการคลังนะครับ
จะได้รับข้อมูลจาก สำนักงานสถิติแห่งชาติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ที่จะเสนอให้รัฐบาลที่จะดูแลแล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
ผลจากการสำรวจในเบื้องต้นพบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่อยากได้รับการช่วยเหลืออย่างตรงจุด
ถ้าไปมันก็ต้องขึ้นแท็กซี่เพราะว่ารถเมย์มันคุณลุงแกยืนไม่ได้
เราก็ต้องดูแลแล้วก็เราข้ามสะพานลอยไม่ได้
ค่ารถ ไปถ้าไป พูดถึงถ้าไปละวิถีก็ กินอยู่ด้วยก็พันกว่าบาท
ก็อยากให้ช่วยค่าคลองชีพคนแก่ให้สูงขึ้นมาอีกหน่อย
จากเดิมมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราต้องการประมาณ หก หกร้อย ตอนนี้

ก็อยากให้ได้สักพันกว่า
ค่าน้ำค่าไฟอยากให้เขาช่วย
การสำรวจข้อมูลของผู้มีรายได้น้อยในครั้งนี้
สำนักงานสถิติแห่งชาติว่าจ้างนักศึกษากว่า เจ็ดหมื่น คน

เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้มีรายได้น้อย
อยู่ที่ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่น คน
ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน